สวัสดีครับ กลับมาติดตามไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โต๊ะเล็กเอ็กซ์ต้านะครับ ทุกวันเสาร์บ่ายสองถึงบ่ายสาม
วันนี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับที่รายการเราจะอยู่กับคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงกลางสัปดาห์วันพุธที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
แล้วก็ช่วงสุดสัปดาห์ทุกวันเสาร์ก็เหมือนเดิมบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นกับการถ่ายทอด
ในแมชที่เหลืออยู่ของฤดูการนี้ที่กำลังขับเคี่ยวกันสนุกทั้งโซนหัวตารางแล้วก็โซนท้ายตารางครับ
รายการของเราในวันนี้นะครับเรามีหลายช่วงที่น่าติดตาม
ก็จะมีเรื่องราวของเจ้าแม็กซ์รณชัยจูวงศุกร์นะครับ
เด็กที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เกือบจะไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ
เพราะว่าที่บ้านอยากที่จะให้ออกมาทำงานเลี้ยงครอบครัว
แต่ก็ได้รับโอกาสครั้งสำคัญเมื่อเขานั้นได้มีโอกาสที่จะเรียนต่อ
ซึ่งถือว่าเป็น ผู้ฝึกสอนที่สร้างเยาวชนสร้างเด็ก
วันนี้เราจะพูดคุยเรื่องนี้กันแบบชัดเลยนะครับว่า
เด็กที่อยากจะมีโอกาสก้าวขึ้นมาเล่นอาชีพ
หรืออาจจะมีโอกาสที่จะเป็นนักเรียนทุนเรียนฟรีจะต้องทำอย่างไร
มีโอกาสอยากจะก้าวไปติดทีมชาติต้องทำอย่างไร

วันนี้เราจะคุยกับโค้ชนะครับที่ถือว่าเป็นผู้สร้างนะครับอย่างแท้จริง
คือโค้ชแอนปัทวิกรรื่นเสือ โค้ชบัตรอาจารย์สมบัติปานสมุทร
รวมถึงทางโค้ดปออาจารย์นครชูสอนสาย
ซึ่งแน่นอนทั้งสามท่านเนี่ยข้ามวอร์ดอยู่กับวงการฟุตซอลระดับนักเรียนนักศึกษา
หรือว่านักฟุตซอลเดินสายที่จะก้าวขึ้นมาเล่นในอาชีพนะครับ

กติกาที่มันถูกเขียนไว้ในทุกสัปดาห์มันถูกแหกกฎทุกครั้ง
แล้วเทปนี้มีรอยยิ้มอีกแล้ว
เรารวบรวมนักเตะอายุน้อยที่เป็นดาวเด่น ของแต่ละตำแหน่ง
ที่เป็นนักเตะที่อนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชาติ
คนที่ติดอยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นตัวหลัก
ส่วนคนที่ยังไม่ติดตอนนี้รอเวลาอีกสักนิดหน่อย
การพัฒนานักเตะสายเลือดใหม่เพื่อขึ้นมาแทนที่นักเตะรุ่นพี่

วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนักเตะดาวรุ่งสายเลือดใหม่ในปีนี้ทั้ง ห้า ตำแหน่ง
ก่อนที่ลีกจะเปิดฉากฟาดแข้งห้ำหั่นกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้า

นายทวารดาวรุ่งเจริญพงศ์ประสานสัตว์นักเตะวัยเพียงสิบเก้าปี
ผู้เล่นจากสโมสรกรมทางหลวงเคยสัมผัสกับเกมระดับชาติมาแล้ว
นามทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปี
เทคนิคและทักษะที่คล่องตัวมาพร้อมจุดเด่นกับความรวดเร็ว
และใช้เท้าในการตัดบอลได้อย่างดีเยี่ยม
แม้ฤดูการนี้จะไม่ค่อยเห็นผลงานในสนามของเขามากนัก
แต่เมื่อมีโอกาสลงเฝ้าเสาเมื่อไหร่ก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มความสามารถเลยล่ะครับ
ตำแหน่งต่อมาถือเป็นตำแหน่งปิดทองหลังพระกับตัวรับ
ในวงการฟุตซอลลีกเมืองไทยยังมีตัวเลือกไม่มากครับ
แต่ก็ยังมีดาวรุ่งที่เป็นตัวรับฉายแววโดดเด่นออกมาให้เห็น
จนเป็นที่พูดถึงของโค้ชหลายคนว่าสามารถขึ้นมาเป็นตัวหลักแทนรุ่นพี่ในอนาคตได้
กับเจ้าแม็กซ์รณชัยจูวงศุกร์จากพีทีทีชนบุรีบลูเวฟ
จุดเด่นของหนุ่มคนนี้คือการอ่านจังหวะเกมได้ดีจ่ายบอลง่ายและตัดเกมได้อย่างยอดเยี่ยม
ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่มีความแข็งแกร่งทำให้ฟอร์มตอนนี้พุ่งทะยานขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง
จนทำให้เขามีโอกาสติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในการลุยแข้งแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ต่อด้วยตำแหน่งริมเส้นหรือตัวข้างซึ่งเรามีผู้เล่นน่าจับตามองในปีนี้ด้วยกันสองคนครับ
เริ่มด้วยคนแรกปิยพันธ์เอี่ยมวิไลจากสโมสรศรีปทุม ที่แม้ว่าตอนนี้ผลงานของทีมจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร
แต่หนุ่มคนนี้ถือได้ว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมในการทำประตู
ด้วยความโดดเด่นของการทำเกมริมเส้นที่มีความคล่องตัวทั้งเกมรับและเกมรุกทำให้ปิยพันธ์ในวัย สิบเก้า ปี มีโอกาสเข้าคัดเลือกบนเวทีทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ของปีนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ
อีกหนึ่งคนในตำแหน่งริมเส้นเช่นเดียวกันศิวกรจงกลถากรจากสโมสรสิงห์สมุทรสาครวัย สิบเก้า ปี
นักเตะเยาวชนที่ถูกดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของปลาตีนเริงร่าในปีนี้ ก็มีผลงานที่โดดเด่นไม่แพ้รุ่นพี่ครับ
เพราะเจ้าจ้อศิวกรถือได้ว่าเป็นแข้งดาวรุ่งที่ได้รับการปลุกปั้นจากโค้ชถึก รวมทั้งได้รับการส่งเสริมเกมบุกจากรุ่นพี่ในทีม
จนทำให้เขาสามารถซัดประตูในการเล่นลีกสูงสุดของไทยและกลายเป็นดาวยิงให้กับทีมด้วยล่ะครับ
แม้ว่าเจ้าจ้อจะได้รับโอกาสในการลงสนามไม่มากนักแต่การไม่หยุดพัฒนาและการเรียนรู้จากรุ่นพี่อยู่ตลอดเวลาทำให้หนุ่มคนนี้น่าจะขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมได้ในไม่ช้าครับ
ตำแหน่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้กับหน้าเป้าตำแหน่งสำคัญที่มีการแข่งขันในแต่ละทีมค่อนข้างสูงและนักเตะหลายคนก็พยายามพัฒนาผลงานขึ้นมาให้เทียบเท่ากับรุ่นพี่
นาวินนามิจากสโมสรมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตก็
เช่นกันครับนักเตะดาวรุ่งที่พาทีมฟุตซอลมหาวิทยาลัย
คว้าแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยชิงแชมป์ประเทศไทยได้สำเร็จ
จึงทำให้เขาถูกดันขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่
ในตำแหน่งหน้าเป้าของเกษมบัณฑิตได้ในช่วงต้นฤดูการที่ผ่านมา
หลังจากที่รุ่นพี่อย่างอนันตชัยปราบวงศามีอาการบาดเจ็บนั่นเองครับ
และนั่นก็ถือว่าเป็นการโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมของเขา
ซึ่งอาณาวินก็นับเป็นแข้งดาวรุ่งความหวังของทีม
ในการไล่ล่าแต้มเพื่อหนีตกชั้นในปีนี้นั่นเองครับ
ก็รวบรวมออกมานะครับได้หนึ่งชุดที่ถือว่าเป็นชุดคุณภาพนะครับ
ผมเชื่อว่าถ้าห้าคนนี้เล่นด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าติดตามมากในอนาคต
ก็อยากให้รักษานะครับระดับการเล่นรักษาการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงต่อ
เพื่อที่จะยืนระยะให้ได้นะครับในการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ

แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของรณชัยจูวงศุขครับ